ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องเศร้าของแม่ค้าท่านหนึ่งค่ะ

โควิดสิบเก้าขายของไม่ได้

แล้วในบ้านคือมีคุณพ่อคุณแม่ที่ป่วย

คือทุกคนนอนอยู่ในความมืดนะคะคุณผู้ชม
พ่อพ่อเปิดประตูหน่อย
พ่อเป็นยังไงพ่อสวัสดีครับ
พ่อเป็นยังไงอยู่ยังไงไม่มีไฟ อะไรนะ มันไม่แจ้งนะ ตาก็บอกว่าว่ามันไม่แจ้งบอกเลยว่า จะมาตัดไฟตัดอะไร คือที่บ้านถูกยกมิเตอร์ไฟ
พ่อแม่ที่ป่วยก็อยู่กันแบบไม่มีไฟ
ลูกชายหกขวบพิการทางสมอง

คุณลักษณะแสงสุกอายุสี่สิบเจ็ดนะคะ
เธอเป็นแม่ค้าอยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติบุรีรำ
ก็เลยร้องทุกข์มากับทีมข่าวของเรานะคะ
เธอบอกว่าเธอกลับจากขายของที่ตลาดตอนหกโมงเย็น
กลับมาปุ๊บอ้าวมืดทางบ้าน
มิเตอร์ไฟถูกยกออกไปแล้วไม่มีการบอกกล่าวอะไรเลย
แต่เธอก็ยอมรับว่าเธอค้างค่าไฟจริงเดือนนึงอะค่ะ

แล้วเดือนนี้มันเข้าเดือนที่สองแล้วเนี่ย
ชี้ให้ดูว่ามิเตอร์มันหายไปแล้วถูกยกออกไปแล้ว
แต่เธอบอกว่าก็มันโควิดสิบเก้าอะมันขายของไม่ได้ไม่มีเงินจริง
พอถูกตัดไฟก็ไปแจ้งที่สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ
แต่มันเย็นแล้วปิดทำการแล้ว
แล้วก็ต้องจ่ายเงินแบบนอกเวลาทำการ
หมายความว่ามียอดค่าไฟ สองพันสองร้อยสี่สิบสี่บาทห้าสิบสองสตางค์
แล้วก็ต้องมีค่าต่อมิเตอร์ไฟฟ้ากลับมาอีกค่ะ
บาทรวมเป็น สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ดบาทห้าสิบสองสตางค์

มันเป็นเงินที่เธอเก็บเอาไว้สำหรับลูกที่พิการ
สำหรับพ่อแม่ที่ป่วยแล้วเธอก็เดือดร้อนจริง

เธอไม่ได้จ่ายค่าไฟเดือนหนึ่งอะเนาะกำลังจะเข้าสู่เดือนที่สองแล้ว
แต่การจะถอดมิเตอร์มันควรจะแจ้งล่วงหน้ากันหน่อยหรือเปล่า อืม คือต้องเผื่อเขาแล้ว
มีมีสำรองไว้สองพันสามพันนี้น่ะ คือวันนี้คือหมดละหมดเลย ไฟฟ้านี่มันก็เป็นการดำรงชีวิตใช่ไหมมันก็ต้องมีไฟฟ้าน่ะเนาะชีวิตประจำวันของคนของพวกเราอะเนาะบางทีก็ต้มน้ำร้อนมั่งเออดู
เขาพิการอะเนาะเขาไปไหนไม่ได้ ลูกชายพี่อะ หกขวบค่ะ ค่ะ อ่าไม่พูดไม่เดินพัฒนาการทางทางทางด้านสมอง ใช่พิการทางด้านสมอง ค่ะ ลูกชายพิการ พิการเป็นอะไร พิการทางสมองด้วย เดินไม่ได้ แล้วพ่อล่ะ
ตาก็เบาหวานยายก็มีความดันมีหัวใจ แล้วก็ ความดันหัวใจเบาหวาน
ทำเกินไปไหม กับพนักงานที่ออกมาตัดหม้อคุณสมควรจะต้องแจ้งใครใครไหมอะไรไหม
ต้องแจ้งไหมว่าคนแก่อยู่บ้านเนี่ยคุณต้องแจ้งไหมว่าตาผมจะยกหม้อนะ
อะไรอย่างเงี้ยเนอะมันก็หลายอย่างองค์ประกอบหลายอย่างอะเนอะว่า
คุณต้องปรับปรุงส่วนไหนบ้าง คือสุดท้ายเนี่ยนะคะทางทีมข่าวก็ประสานกับทางเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า
เจ้าหน้าที่ก็มาติดตั้งมิเตอร์ไฟกลับคืนให้ก็จนสามารถใช้ไฟได้ตามปกตินะคะ
เธอก็ต้องไปชำระเงินค่าไฟนั่นแหละแต่เธอบอกว่ามันเป็นเงินก้อนสุดท้ายของเธอ
ที่เธอเก็บไว้ยามฉุกเฉิน คือปัญหาคือเธอบอกว่าแหมก่อนจะมาตัด
มายกมิเตอร์ไปเนี่ย แจ้งหน่อยก็ยังดี คืออย่างน้อยก็จะได้ ไม่บอกก่อน
ไปจงไปจ่ายซะจะได้ไม่ต้องมานั่งมาติดตั้งอะไรกันใหม่อะไรอย่างนี้นะฮะ